สวัสดีค่ะ บันเทิงไทยรัฐมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
จะเจอกับเราสองสาวค่ะเรือนขวัญแล้วก็เชอรี่นะจ๊ะ ใช่ค่ะ
มาเริ่มกันที่ข่าวแรกนะคะต้องบอกเลยว่าเป็นพลังของโซเชียลจริงเลยนะคะ
ที่ได้ช่วยเหลือครอบครัวของพี่อ้อมพิยดาค่ะพี่อ้อมเองก็ออกมาโพสต์ขอบคุณ
แล้วก็ยุติการขอรับบริจาคเลือดไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
ต้องขอส่งกำลังใจให้กับผู้จัดดาราสาวคนเก่งอย่างอ้อมพิยดาค่ะ
ที่กำลังป่วยด้วยอาการเลือดออกในกระเพาะอาหารค่ะ
ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาพี่อ้อมก็มีการโพสต์ยุติการรับบริจาคเลือดแล้วนะคะ
เนื่องจากว่าได้รับเลือดเพียงพอกับการรักษาคุณยายแล้วค่ะ
แล้วก็ขอบคุณชาวโซเชียลทุกคนที่ช่วยแชร์แล้วก็ช่วยบริจาคมาด้วยนั่นเองนะคะ
บันเทิงไทยรัฐก็ได้โทรสอบถามค่ะทราบมาว่าคุณยายของพี่อ้อมนี่นะคะ
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพญาไทหนึ่งตอนนี้ก็กำลังใจของพี่อ้อมแล้วก็ครอบครัวก็ดีขึ้นมากแล้วนะคะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะอย่างน้อยโซเชียลก็ช่วยเหลือชีวิตคนได้
ช่วยเหลือเมื่อคุณเดือดร้อนได้มีอะไรถ้าเกิดว่ารู้จักเล่นโซเชียลเนี่ยเห็นถึงคุณประโยชน์ของมันเนี่ย
ก็รักษาในตรงนี้เอาไว้ให้ดีเลยนะคะถ้าเกิดว่าเล่นแล้วมันไม่ได้ประโยชน์เนี่ยก็พิจารณากันด้วย
ช่วยเหลือกันนะคะมีอะไรก็ช่วยแชร์ข่าวแล้วก็กระจายข่าวในสิ่งที่ดีค่ะ